มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ

ตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

ใครจะวางแผนไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นตอนบน
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นมากน้อยแค่ไหน

นี่คือคลื่นกระแสลมที่ตอนนี้ยังมีบทบาทต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ยังคงมีอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับวันนี้เองก็มีลมหนาวอีกหนึ่งระลอกนะครับ
พัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ซึ่งระลอกนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะเข้ามาเสริมทับกับระลอกก่อนหน้านี้
ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญมีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
ลงไปจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
นั่นก็หมายความว่าลมหนาวระลอกนี้เนี่ยนะครับ
จะดันฝนจากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ลงไป
แถวบริเวณมาเลเซียอินโดนีเซียแทนนะครับ

ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นี่คือการคาดการณ์ความหนาวเย็นที่จะได้สัมผัสกันนะครับ
ขาวคืออุณหภูมิที่ต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียตนะครับ
อยู่แถวบริเวณอีสานตอนบนเหนือตอนบนนะครับ
ส่วนตอนกลางก็จะอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ตอนล่างก็อยู่ที่ประมาณต่ำกว่ายี่สิบองศาเซลเซียต

อย่างที่บอกไปจากกระแสลมที่แรงแบบนี้
ชาวเรือควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศ

ถ้าหากเราสังเกตดีเส้นสิบสี่มีการพาดผ่าน
มาจนถึงแถวบริเวณอายุทยานะครับหลัง
จากนั้นต่ำลงมาก็จะเป็นประมาณสิบแปดองศา

ตอนบนก็อยู่ที่ประมาณต่ำกว่าสิบองศานะครับ

ไปดูต่อในวันอาทิตย์นะครับ
ส่วนวันอาทิตย์ก็คล้ายกับวันเสาร์นะครับ
พบว่าสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ

ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

ส่วนพื้นที่กรุงเทพนะครับจะสังเกตว่ามีเส้นสิบแปดมาตัดอยู่
ก็หมายความว่ากรุงเทพมหานครตอนเช้ากับตอนดึกเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิก็อาจจะลดต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
ตอนกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ตอนเช้าอากาศเย็นตอนกลางวันอากาศร้อน
อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้ง่ายมากกว่าปกติ
นี่คือจับตาเตือนภัยที่มาเตือนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ